คุณสุภาพจะพาไปทำความรู้จัก
ทั้งบทบาทหน้าที่แล้วก็ระบบการ
ดำเนินการของสารอาญา
คดีทุจริตและประพฤติมิชชอบกลาง
อย่างที่บอกว่าเพิ่งจะตั้งเมื่อปีที่แล้ว

การดำเนินงานค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็มีบทลงโทษ
ที่เรียกว่าเห็นกันทันควันเลยนะคะ

ขอบคุณครับคุณมิตรครับคุณกอล์ฟครับ

นี่ข่าวดังมาจาก
เยอะไปหมดเรียงเข้ามาเลย
อนนี้เกือบทั้งเดือนโดยเฉพาะ

ดีของคุณสรยุทธ์

สารนี้แหละครับ ชื่อว่า
สารอาญาคดีทุจริต

ฉะนั้นเราควรจะรู้จักสารนี้กันหน่อย

เป็นสารที่ตั้งขึ้นมาใหม่

ตั้งมาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม
เพิ่งผ่านไปหนึ่งปีกว่านี้เองครับ

หรือเป็นของค่าราชการ

เขามีแผนกคดีทุจริต

นักการเมืองทุจริตให้ไปขึ้นศาล

สารดีกาโทษครับสารดีกา

ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง

ข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับทุจริต

เขาก็เลยออกกฎหมายขึ้นมาใหม่

กับสารอาญาเนี่ยคดีเยอะ

โอ้โหนี่เป็นสิบกว่าปี

คนต้องมาเท้าความกันใหม่ว่าโกงเรื่องอะไร
ฉะนั้นในหลักการที่บอกว่า

เมื่อเดือนสิงหาห้าเก้าอย่างที่ว่า

ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ข้าราชการมาสารนี้

เริ่มแรกเริ่มต้นด้วยคดีของ

คดีรับสินบนจัดงาน

ก็ ไปขึ้นศาลนี้

ต้องการจะเน้นเรื่องนี้โดยเฉพาะ
เอาดูเจตนารมณ์ของการ

ให้มันชัดเจนอีกทีหนึ่งครับขออ่านให้ฟังหน่อย

เนื่องจาก การทุจริต และประพฤติมิชอบมีผลกระทบต่อเสถียรภาพความมั่นคงทางสังคม
และอุปสรรคสำคัญต่อการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน
ประกอบกับการทำการทุจริตและประพฤติมิชอบในระยะเวลาที่ผ่านมา
ทวีความรุนแรงและก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินของแผ่นดินเป็นจำนวนมาก
และจากการดำเนินนโยบายในการแก้ปัญหาการทุจริตและประพฤติมิชอบอย่างจริงจัง
ส่งผลให้มีคดีทุจริตและประพฤติมิชอบนำขึ้นสู่ศาลมากขึ้น
จึงสมควรจัดตั้งศาลอาญาคดีทุจริต เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ
นี่มีเหตุผลในการตั้งศาล อย่างที่บอกว่า มีผลบังคับใช้เมื่อ สิบเจ็ด สิงหาคม
ทีนี้ ความต่างของศาลนี้ ต่างกว่าศาล อาญาทั่วไปก็อยู่ตรงนี้ครับ
วิธีการพิจารณาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ
ใช้ระบบไต่สวน ให้ใช้ระบบไต่สวนและเป็นไปโดยเร็ว
ไต่สวนหมายความว่ายังไงล่ะครับ
หมายความว่า ให้ศาลมีบทบาทร่วมกับคู่ความทุกฝ่าย เพื่อตรวจสอบความจริง
แล้วผู้พิพากษาที่จะมาอยู่กับสารนี้เนี่ย
คณะเนี่ยก็ถูกกำหนดคุณสมบัติที่มีมากกว่า

เห็นไหมครับ ถามว่ามีใครบ้างที่มีอำนาจฟ้องศาลทุจริตเนี่ย สองส่วนครับ
หนึ่ง รัฐะเป็นคนฟ้องเอง รัฐะฟ้องก็นี่เลยครับอัยการสูงสุด
พนักงานอายการปประธานปปช คณะกรรมการปปชนี่มีอำนาจฟ้อง
สอง ประชาชนก็ฟ้องได้ครับ ประชาชนที่ฟ้องเนี่ย ถือว่าเป็นผู้เสียหายที่แท้จริงจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ
ไม่ใช่ใครไปเห็นอะไรก็ฟ้องสเปสปะอย่างนั้นไม่ได้ต้องผ่านการกลั่นกรองจากปปช.
เช่น คนที่เจ้าหน้าที่รัฐไปกระทำให้เขาเสียหายถูกยักยอกอะไรต่ออะไรจากเจ้าหน้าที่รัฐ
เขาเดือดร้อนจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐเขาก็ไปฟ้องศาลนี้ได้
เขาก็ไปฟ้องศาลนี้ได้ฉะนั้นคนที่เอาไปฟ้องเนี่ยสองทาง
เจตนา ที่ออกพรบจัดตั้งศาลนี้ อย่างที่บอกต้องการให้เร็ว
ต้องการให้เร็ว ไม่อยากให้เป็นเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี่ยโหยคดีทุจริตอย่างที่ว่าเกือบสิบปี
เราก็มานั่งดูเอ๊ะระยะหลังจีนเกาหลี เวลาเราอ่านข่าวว่าเขาฟ้อง
อดีตรัฐมนตรีอดีตผู้นำประเทศ ไม่กี่เดือนต่อมาศาลก็ตัดสินแล้วครับ
ของเรานี่เก้าปีสิบปี ไม่ทันการ ฉะนั้นศาลนี้เขาต้องการให้เร็วครับ
แต่ว่ามันจะมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าองค์คณะที่จะตัดสินเนี่ย
มีแค่เจ็ด องค์คณะเท่านั้น อันนี้ไม่เพียงพอ
ถ้าได้งบประมาณมากขึ้นมีองค์คณะมากขึ้น
ก็จะทำให้การดำเนินการต่างเนี่ยมันเร็วขึ้นด้วย
เนี่ยก็ยังติดขัดอยู่ตรงนี้นิดหน่อยแต่ว่าเอาล่ะ เป็นการเริ่มต้น
คือใน ในความตั้งใจเนี่ยเขาต้องการอย่างนี้ครับเช่น
สารลงโทษ ถ้าจะอุทธรณ์เนี่ย ไม่เกินหกเดือนรู้เรื่อง
อันนี้เขาเขาอยู่ในข้อกำหนดเขานะ สมมุติคดีดังๆทั้งหลายเนี่ย
คดีคุณสรยุทธ์ก็ดีคดีของคุณยงยุทธ์ก็ดี
ถ้ายื่นอุทธรณ์ ภายในหกเดือน จะรู้ว่าสารอุทธรณ์ตัดสินยังไง
นี่เขากำหนดไว้อย่างนั้น นี่ก็ถือว่าเป็นสารใหม่
ที่อยากให้พวกเราได้ได้รู้ว่าท่านผู้ชมจะได้รู้ว่า
สารนี้คืออะไรยังไง ถัดมาขอดูตรงนี้หน่อย
ขอดูข้อมูลสถิติที่เกี่ยวกับสารนี้ นี่ขออนุญาตเอามาจากหนังสือพิมพ์
เดลินิวส์ครับ เขาให้ข้อมูลอย่างนี้ครับ
ว่าจากข้อมูลตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาห้าเก้า
มาจนถึงสิบเอ็ดมิถุนาหกศูนย์ พบว่า ปีห้าเก้าเนี่ย
มีคดีรับใหม่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดคดีเยอะนะ แยกเป็นผู้เสียหายเป็นโจทย์
ผู้เสียหายเองเป็นโจทย์หนึ่งร้อยยี่สิบสองคดี รัฐเป็นโจทย์โดยกรรมการปปช.
เป็นโจทย์สองคดี แล้วอัยการเป็นโจทย์เจ็ดสิบสี่คดี
ในจำนวนนี้แล้วเสร็จไปหนึ่งร้อยสิบคดี
ยังคงค้างอยู่แปดสิบแปดคดีนี่ปีห้าเก้านะ
เอามาดูปีหกสิบที่ผ่านปีนี้ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย
คดีรับใหม่ สามร้อยสามสิบสอง คดีเห็นไหมครับ คนเริ่มรู้จักละ
แยกเป็นผู้เสียหายเป็นโจทก์สองร้อยคดี และอัยการเป็นโจทก์หนึ่งร้อยยี่สิบสี่คดี
ทั้งหมดเนี่ยผ่านมาแล้วหกเจ็ดเดือน
แล้วเสร็จไปหนึ่งร้อยสิบหกคดีคงค้างอีกสองร้อยสิบหกคดี
รวมแล้วตั้งแต่เปิดทำการสารอาญาคดีทุจริต
มีรับใหม่ทั้งหมดห้าร้อยสามสิบคดี แล้วเสร็จไปสองร้อยยี่สิบหกคดี
คงค้างอยู่ สามร้อยสี่ คดี สำหรับสังกัดที่ มีบุคคลถูกฟ้องมากที่สุด
อ้าว กระทรวงศึกษาครับ สองร้อยแปดสิบห้า คน
ตำรวจสองร้อยสามสิบแปดคน อบตสองร้อยคน
สภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน
และกระทรวงมหาดไทยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคน นี่คือหน่วยสังกัดที่มีบุคคลถูกฟ้องคดี
ของศาลทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง วันนี้ก็เอามาให้ท่านได้รู้จักว่า
สารนี้มีที่มาที่ไปยังไง ใครที่เป็นห่วงเรื่อง
กระบวนการทุจริตคอรัปชั่นในบ้านเรา
ฟังข่าวจากศาลหลังเนี่ยน่าจะสบายใจขึ้นนะครับ
เพราะว่าโดยกระบวนการเอาจริงเอาจังของทุกภาคส่วน
คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทุจริตคอลลับชั่น โดนกันเป็นแถว
กับเมื่อก่อนเยอะครับเมื่อก่อนผู้มีอำนาจเนี่ย
กว่าจะถูกฟ้องจะติดคุกสักลายนึงเนี่ยโอ้โห นานครับ
เดี๋ยวนี้ท่านลองนึกดูสิครับ คนที่อยู่ในคุกตอนนี้
ทั้งคดีถึงที่สุดแล้วและกำลังอยู่ในคุกเพื่อรอดีการเนี่ย
โอ้ย เป็นแถวเลยครับคนดังทั้งนั้น
นี่ก็เป็นความหวังว่ากระบวนการเอาจริงเอาจังกับกระบวนการทุจริตเนี่ย
เริ่มดีขึ้น และเราเชื่อว่าโดยกระบวนการเหล่านี้
คนทุจริตจะขยะแขยงขยาดมากขึ้น
แล้วถ้าไปดูในรัฐมนูลใหม่คอยดูเถอะครับ
รัฐมนูลใหม่ออกมากฎหมายลูกออกมาแต่ละฉบับเนี่ย
เขาเพ่งเล็งที่จัดการเรื่องทุจริตคอลลับชั่นเยอะ
สารนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง
ก็ ก็น่าจะสบายใจขึ้นคนที่เป็นห่วงเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน
เอาละนี่คือ ขีดเส้นใต้ของวันศุกร์นี้ครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ
ถือว่าทำงานเร็วเหมือนกันนะคะเพราะว่าเริ่มเนี่ยตุลาคมปีที่แล้วใช่ไหมคะ
คดีนี่แล้วเสร็จไป ร้อยสิบหก คดี
ถ้าเทียบกับสารอื่นถือว่าค่อนข้างรวดเร็วเลยทีเดียว
แต่ว่าคดีเหล่านั้นคงเป็นคดีไม่ใหญ่พอไม่มาเป็นข่าว
เพิ่งมาเป็นข่าวสองสามคดีหลังนี่แหละ ก็เชื่อว่า

คิดว่าหลายคนน่าจะฝากความหวังเอาไว้กับสารนี้ ครับ
ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะคะนี่มาแนะนำถึงบทบาทแล้วก็หน้าที่ของ
สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชชอบกลางให้เราได้รู้จักกัน
ใช่ครับเพราะว่าพอพูดมาแล้วจะได้
เข้าใจว่าสารนี้บทบาทหน้าที่เป็นอย่างไรนะฮะ